คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะนี่มากันเป็นสิบเลยนะคุณ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเป็นเหตุการณ์สิบรุมหนึ่ง
คนที่โดนรุมน่ะโดนมีดฟันแขนค่ะเดี๋ยวดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ครับ โอ้โหเห็นไหมมากันเพียบเลยอะ
และนี่คือมีคนที่เขาแอบถ่ายมาจากข้างบนจากมุมสูงเนี่ยนะ
เห็นเหตุการณ์เลยคนเจ็บโดนรุมอยู่นั่นลูกศรสี เขียวเนี่ยค่ะ
ลุมล้อมอยู่แบบนี้เพราะว่าฝั่งนั้นเขามากันแบบสิบกว่าคน
วัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากปฐุมธานีคือวัยรุ่นที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจากปฐุมเนี่ยนะ
เขามาส่งแฟนที่หมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกลุ่ม
เลยค่ะคนที่อยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ยตกใจนะถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นหลักฐานแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยให้พาคนเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลทีนี้เราไปคุยกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรเขาเล่าแบบนี้บอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะ
คนที่อยู่ในหมู่บ้านถ่ายเอาไว้ได้ แล้วไปแชร์ในกลุ่มไลน์หมู่บ้านเอื้ออาทร เห็นว่าวัยรุ่นมากันเป็นสิบอะค่ะ รุมทำร้ายผู้ชายได้รับบาดเจ็บ แต่งง
ตอนบอกตำรวจอะนะตำรวจตอบกลับมาแบบนี้คนเจ็บเขาไม่เอาเรื่องดำเนินคดีอะไรไม่ได้เฮ้ยเขาโดนฟันแขนเวอะเลยนะ แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะอืมมันกลายเป็นประเด็นเพราะว่า คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยร้องเรียนทาง เฟซบุ๊ก ไงครับ
เลยส่งคลิปมามาที่เพจนี้ซึ่งเขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มากันเป็นสิบเนี่ยน่าจะเป็นเด็กช่าง
มีทั้งมีดมีทั้งปืนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองซ้อนสามมามาก่อเหตุวุ่นวายในหมู่บ้านเอื้ออาทรแบบนี้แทบทุกวันคุณ
ไปทำร้ายคนอื่นๆไม่เลือกหน้าเลยทั้งคนที่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนแล้วคนที่ไม่เคยรู้เรื่องก็ต้องมาเจ็บตัวเพราะวัยรุ่นกลุ่มนี้

ก็ใช่ ไงคะแต่ประเด็นที่เขากังวลคือทำไมแจ้งตำรวจไปแล้วตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้สายตรวจเข้ามาทีไรโอ้ยทุกอย่างมาลายหายไปหมดแล้วเพราะว่าพวกนี้หนีไปหมดแล้วอะค่ะ ทีนี้เขาก็ยังวนมาก่อเหตุแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เลยเอ๊ะอยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อยเดี๋ยวลองฟังคนในหมู่บ้านหน่อยนะคะ ครับ ครับ
มันเข้ามาในหมู่บ้านนะครับแล้วเข้ามาทีห้าหกคันนะพี่มาเป็นสิบคนนะครับ คือว่ามันเจอวัยรุ่นที่ไหนมันก็ด่าเขาตะโกนด่าเขาแล้วก็ไล่ตีเขาทุกวันเลยครับพกปืนพกมีดเงี้ยพี่เข้ามาตลอดเลยครับ
เคยมีชาวบ้านโดนลูกหลงอะไรไหมคะ
ไม่มีครับพี่แต่ว่าคือคนอื่นที่เป็นวัยรุ่นเงี้ยพี่เขาไม่ได้เรียน ช่างแบบมันอย่างนี้แต่ต้องมาโดนไล่กระทืบอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องครับพี่คนที่ถ่ายคลิปเขาตะโกนเรียกตำรวจแหละครับพี่แต่ ทีนี้ตำรวจเขาบอกว่าคนที่โดนไม่เอาเรื่องครับผมก็เลยงงว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ก็คือผมอยากให้เรื่องพวกนี้มันให้ตำรวจเข้ามาดูบ้างครับพี่เพราะว่าเข้ามาก็ไม่เคยจะทำอะไรเลยทุกอย่างครับพี่ นี่ไง คนใน หมู่บ้านโอ้โฮ ครับ
เอื้ออาทรเขา บอกว่าหวาดระแวงกันไปหมดแล้วตอนนี้ จะมี สักวันไหมเนี่ยที่ ผมเองอาจจะโดนลูกหลงจากแก๊งพวกนี้กลุ่มพวกนี้ ค่ะ จริงค่ะ ยังไงฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เห็นคลิปชัดเจนแบบนี้ค่ะ อืมชาวชุม เออ ใช่ชาว ชุมชนบอกว่าอยู่ไม่เป็นสุขอะนะ เออ ครับ ครับ